คุณผู้ชมครับมาดูปฏิกิริยาหลังจากคุณแสนดีลูกชายของคุณชัดชาตินะครับ
ก็มีการโพสต์สตอรี่ไอจีนะครับวิจารณ์พรรคก้าวไกลนะครับ
ก็เป็นดราม่าแล้วครับหลังจากคุณแสนปิติสิทธิพันธ์หรือว่าคุณแสนดีลูกชายของคุณชัชชาติผู้ว่ากทมนะครับ
โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมนะครับวิจารณ์พรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นเก้าข้อ
คือมีอยู่ข้อหนึ่งที่คุณแสนดีใช้คำว่ามีแต่เด็กเกเรเอาแต่ใจเท่านั้นที่ต้องการให้นายพิธาอยู่ในตำแหน่ง
ก็เท่านั้นแหละครับผู้สนับสนุนคุณพิธากับพรรคก้าวไกลนะครับก็นะครับมาตอบโต้
ตอบโต้จนกระทั่งคุณแสนดีต้องนะครับลงขอโทษในอินสตาแกรมครับ It's not fair. I just said something. I expressed my right to free speech.
ของคุณแสนดีนะครับจอดำเลยแล้วก็มีข้อความบอกว่าผมขอ
แสดงความเสียใจต่อความรู้สึกที่กระทบกระเทือนต่อสาธารณชน

แค่ผมพยายามแสดงความคิดเห็นของผมนะครับ
ไม่ได้ต้องการจะสร้างความเกลียดชังให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
ขอโทษจากใจจริงครับขณะที่คนเป็นพ่อว่ายังไงล่ะ
นะครับไปดูคุณชาติชาติสิทธิพันธ์นะครับ
บอกว่าแสนดีก็จริงก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
มีความรับผิดชอบของตัวเองแล้วนะครับ

ก็เป็นทั้งบทเรียนของแสนดีและตัวตัวของเขา

ที่ต้องพิจารณาปรับปรุงให้ดีขึ้น

เมื่อคืนกอดโทรศัพท์นอนหลับไปเลยนะคิดว่าคือคงไม่สบายใจ
ถึงออกมาขอโทษแบบนั้นท่านหมายถึงคุณแสนดีนะครับ

แล้วก็เตือนไปว่าก่อนจะพูดนะครับนะครับตัวเองเป็นนาย
แต่ถ้าพูดไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเราครับ
ก็เป็นบทเรียนที่ทั้งแสนดีทั้งผม

เขาก็เครียดเหมือนกันนะเมื่อคืนก็เห็นกอดโทรศัพท์นอนหลับไปเลย
ผมกลับไปตอนเขาหลับไปแล้วเขาคงไม่สบายใจ
เขาก็คงถึงได้ออกมาขอโทษอะไรอย่างนี้นะ
ก็ผมว่าก็เป็นบทเรียนฮะที่มีค่านะ ก็บอกเขาว่า
อย่างที่บอกว่าก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเรา ก็ต้องรับผิดชอบผลที่เกิด
ขึ้นเหมือนกันใช่ไหม ก็ก็คงต้องค่อยๆใส่แต่เมื่อเช้าก็เมื่อเช้าก็เลยอยู่เขานิดนึงช่วงเช้าก็ดีขึ้นนะก็ครับ
ก็แสนดีเองก็คงให้เบาลงหน่อย
แล้วก็มีความรอบคอบ แล้วก็คิดเยอะๆก่อน
อาจารย์เกษมเพ็ญพินันนะครับอาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลง
มหาวิทยาลัยท่านโพสต์เฟซบุ๊กมองกรณีของคุณแสนดีนะครับ
บอกว่าควรเคารพแลกเปลี่ยนโต้เถียงกลับได้ด้วย
ใช้ข้อความที่เหยียดความบกพร่องทางร่างกาย
เรื่องใช้คำแรงที่ก่อให้เกิดเกลียดชัง
ก็ต้องรับผิดชอบเรียนรู้ความผิดพลาด
ส่วนคนที่แปลจะมีนัยยะเชิงลบเกินไปไม่ตรงความหมาย
บูลลี่ก็ควรจะต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันครับ